คุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะกับความสวยความสาวของลูกสาวดิฉันเอง

สวยจริงน้องโบลูกโบเมลดานี่แหละค่ะ
อีเวนต์ฟาดพรีเซนเตอร์แบบจุกเลยนะคะ
ฉันชอบพรีเซนเตอร์นี่มากแบบว่าหอมแบบตัวแม่หอมแบบลอยขึ้นฟ้าไปเลย

ใครบอกว่าอ้วนคุณผู้ชมสาวโบมาแบบสวยฉ่ำวาวมากนะคะ
แบบดาราสาวดูแพงมากเวอร์พร้อมจริตจักร้านลูกสาวพี่กระเทยแบบจัดเต็ม

คือเรียกเสียงฮาเอิ๊กอักตลอดการสัมภาษณ์อีกแล้วค่ะคุณผู้ชม
นักข่าวถามโบเรื่องน้ำแร่หนึ่งแพ็คค่ะ
ที่หวานใจคุณอเล็กหอบมาให้วันเกิด
ไพรส์ถึงหน้าบ้านเลยโบบอกว่าตอนนั้นพี่หนูจะนอนแล้วค่ะ
พอพี่อเล็กโทรมาบอกว่าลงมาหน่อยตกใจแล้ว

หน้าผมฉันพร้อมหรือเปล่านะคะแล้วก็เซอร์ไพรส์มากนะคะ
เพราะว่าเคยพูดเล่นก็ตามภาษาโบอะนะ
แบบโบเป็นดาราสาวแล้วอะอยากกินน้ำแร่
เล็กบอกได้อยากกินน้ำแรกก็จัดให้หนึ่งแพ็ค

ของหลอกเพราะว่าจริงเขาให้สร้อยข้อมือ

แล้วแบบว่าอเล็กไปออกแบบเองเลยนะคะ

เก็บภาพนิดนึงนะคะต้องบอกเลย
ลีลาในการแบบว่าคือไม่อยากจะโชว์แต่ก็ต้องโชว์

อะไรนะอะไรนะ

หลอกก่อนแล้วก็ให้ดีใจทีหลัง

ไม่ใจแป้วเรา happy มากในน้ำแร่
เพราะว่าบ้านเราชอบขาดน้ำ

ได้เลยค่ะก๊อกแหน่เต็มไปหมดเลย
เนี่ยคุณผู้ชมถามไปถามมาเรื่องแต่งบอกว่าอยากแต่งแล้ว

แต่ว่าเอาจริงนางบอกว่า สามสิบ ก็แต่งได้แล้วนะคะ
คือแบบว่าอยากใส่ชุดเจ้าสาวมากแล้วบอกพี่อเล็กไปแล้วนะคะ
ส่วนเรื่องความมีน้ำมีนวลนั้น
ว่าเอาจริงพี่พยายามลดน้ำหนักอยู่ตอนนี้นะคะ
โดยการไปปรึกษาแพทย์แผนไทยเรียบร้อยแล้ว
หมอมงหมอแมะเนี่ยมาจับเติบแล้วเรียบร้อยนะคะ

เดี๋ยวสาวโบจะกลับมาแบบว่าสวยสมใจชาวเน็ตแน่นอน

แต่ลุคล่าสุดเนี่ยชุดสีชมพูบานเย็นเนี่ย
ผอมลงจากวันนี้นะ
ลูกสาวเขาก็ดูแลตัวเองนะคะคนสวยคนปัง

ดาราก็ควรจะให้ผอมขนาดไหนล่ะ
จริงมันก็ต้องมีช่วงที่แบบว่า

หรือว่าเปลี่ยนไปว่ามันมีช่วงแบบหน้าทุเรียนบ้าง

ผู้หญิงเรารู้กันเวลาช่วงเวลาใกล้จะเป็นประจำเดือน

ใช่เรื่องนี้รู้เลยประจำตรงประจำเดือนรู้มาก